ประธานาธิบดีโจโควิโดโดของอินโดนีเซียนะครับ
ได้ประกาศว่าจะปกป้องอธิปไตยทั้งทางบกและก็ทางทะเลของประเทศทุกตารางนิ้ว
หลังจากที่มีรายงานการปะทะกับเรือรบของจีนรอบหมู่เกาะของอินโดนีเซียในทะเลจีนใต้นะครับ
ท่าทีดังกล่าวของผู้นำอินโดนีเซียมีขึ้นระหว่างการแถลงสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมรัฐสภาที่กรุงจาการ์ตานะครับ
พร้อมกันนี้ยังกล่าวด้วยว่ารัฐบาลอินโดนีเซียมีส่วนร่วมในการแสวงหาทางออก
สำหรับแก้ไขปัญหาข้อพิพาทในทะเลจีนใต้อย่างสันติ
ประธานพิธีโจโควีย้ำถึงอธิปไตยของประเทศเหนือหมู่เกาะนาทูนาส
และพื้นที่โดยรอบที่อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ
โดยพื้นที่ดังกล่าวส่งผลทำให้สถานการณ์ระหว่างจีนกับอินโดนีเซียตึงเครียดขึ้น
จากกรณีการปะทะกันของเรือทั้งสองฝ่าย
นอกจากนี้ผู้นำอินโดนีเซียแถลงด้วยนะครับว่าตอนนี้อินโดนีเซียกำลังพัฒนาหลายพื้นที่
ซึ่งประชาคมโลกสามารถเห็นได้ว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศขนาดใหญ่
ขณะเดียวกันก็ยังสามารถดูแลพื้นที่ทางบกและทางทะเลได้ทุกตารางนิ้ว
แม้บางส่วนของประเทศจะตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล
และมีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซียกับตีมอลเลสเต้
แต่ก็ไม่ได้พูดถึงประเทศจีนโดยตรง
ถ้อยแถลงของประธานาธิบดีโจโควีมีขึ้น
ขณะที่อินโดนีเซียกำลังเตรียมที่จะเฉลิมฉลองวันชาติในปีนี้
ด้วยการจมเรือประมงต่างชาติหลายสิบลำ
ซึ่งลักลอบเข้าไปจับสัตว์น้ำในหน้าน้ำของอินโดนีเซีย
ก่อนหน้านี้รัฐบาลอินโดนีเซียเปิดเผยนะครับว่ามีเรือประมงจีนหลายลำ
รวมอยู่ในกลุ่มเรือประมงต่างชาติที่กำลังจะถูกทำลายด้วย
นอกจากนี้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
อินโดนีเซียก็ได้จมเรือประมงขนาดใหญ่ของจีน
ลักลอบเข้าไปจับสัตว์น้ำผิดกฎหมายบริเวณหมู่เกาะนาทูนาส
ซึ่งก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากรัฐบาลจีน
ทั้งนี้อินโดนีเซียแตกต่างจากหลายประเทศเพื่อนบ้าน
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เนื่องจากไม่มีปัญหาข้อพิพาทกับรัฐบาลจีน
ในการอ้างสิทธิ์เหนือเขตแดนทะเลจีนใต้แต่อย่างใดครับ